ผมอยากจะโปรยเรื่องนี้ให้ใหญ่มาก
มากคนไทยทั้งชาติร่วมลุ้นกันหน่อย
อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพที่เพชรชบูรณ์
วันนี้จะได้รับการประกาศเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมจากยูเนสโก
หรือไม่ ก็ต้องลุ้นไงต้องลุ้น
คือเขามีการประชุมกันที่ซาอุดีอาราเบีย
แต่ที่นั่นนะคุณนะคือเวลาเช้ากว่าบ้านเราสี่ชั่วโมง
ก็คือช่วงค่ำวันนี้เช้าพรุ่งนี้อะไรแบบนี้
ใช่ฮะดังนั้นถ้าเขาประชุมกันเมื่อช่วงเช้า
ก็เท่ากับจะประชุมกันในเวลาบ่ายโมงกว่าของบ้านเรา
และจะสรุปออกมาว่าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพแห่งเพชรบูรณ์
จะได้รับการยกย่องขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมหรือไม่
โอ้ย คุณผู้ชมยิ่งใหญ่มากนะฮะ
จริงนะครับก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ชาติ
ที่ต้องจาบรึกไว้นะครับว่าเมืองโบราณสีเทพของไทย
หรือที่รู้จักคุ้นหูนานามอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ
จังหวัดเพชรบูรณ์คุณหลายคนบอกพีรมิตเมืองไทย
คุณผู้ชมนี่ฮะเขาบอกว่ามีเรื่องความเชื่อมีเรื่องศาสนา
และก่อนหน้านั้นสร้างขึ้นเพื่อบูชาเทพ
คุณผู้ชมและยิ่งใหญ่ขนาดไหนรู้ไหมคุณ
บนเนื้อที่ของอุทยานบนเนื้อที่ของเมืองโบราณสีเทพแห่งนี้
คุณ สามพัน ไร่ กรมศิลปากรมีการสำรวจตรวจสอบมาอย่างต่อเนื่อง
หลายต่อหลายปีจนนำข้อมูลต่างๆส่งให้ทางยูเนสโก
เพื่อที่จะให้เขาพิจารณาว่าเราจะได้รับการขึ้นทะเบียน
เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมหรือไม่
ปีในการทำข้อมูลนะคุณส่งเข้าไปให้กับคณะกรรมการมรดกโลก
และคณะกรรมการชุดนี้สมัยสามัญครั้งที่ สี่สิบห้า และมีการประชุม
ระหว่างวันที่ สิบ ถึง ยี่สิบห้า กันยายน ณ กรุงริยาทราชนาจักรซาอุดีอาระเบีย
จะมีการประกาศวันนี้
แต่ในเบื้องต้นนะผมฟังจากท่านอธิบดีกรมศิลปากร
ท่านบอกแบบนี้บอกว่าเขาพิจารณารายละเอียดที่ไทย
ส่งให้ครบสมบูรณ์แล้วและเป็นข่าวดีออกมาว่า
จะได้รับการขึ้นทะเบียน
คุณผู้ชมฮะต้องพูดถึงความสำคัญก่อน
เพราะว่านครโบราณศรีเทพมีอายุกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ปี
และที่สำคัญมีพื้นที่นอกเมืองและเมืองรวมเกือบ สามพัน ไร่
แต่ก่อนถูกผืนป่าปกคลุมนะจนกรมศิลปากรเข้าไปสำรวจตรวจสอบนะครับ
ถือว่าเป็นอาณาจักรธวาราวดีที่ยิ่งใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย
ได้รับอิทธิพลความเชื่อจากอินเดียฮินดูขอม
รวมถึงพุทธศาสนาทั้งนิกายเถรวาสและมหาญา
นี่แหละครับคือเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเพราะมีเรื่องของความเชื่อและศาสนา
รวมอยู่ในแหล่งเดียวกันนี้นะครับ
คุณผู้ชมเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่จริงแล้วก็เขาบอกว่า
เรื่องที่โดดเด่นของนครโบราณสีเทพคือการวางผังเมืองของคนโบราณ
เขาบอกเป็นการวางผังเมืองที่ยิ่งใหญ่
และอีกอย่างหนึ่งที่รับการพิจารณาคือเป็นศูนย์รวมความเชื่อทางศาสนาเอาลุ้น
เชื่อว่ารองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้อง

แต่คุณผู้ชมฮะชาวเน็ตเขาพากันหาพิกัด
เรื่องราวที่เกี่ยวกับอุทยานศรีเทพก็คือร้านไอศกรีม
เพราะอะไรฮะมันมีไอศกรีมออกมา
เป็นรูปภาพคนแคระที่ปรากฏอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์

ดิฉันนึกถึงอะไรนะลายกระเบื้องไอติมลายกระเบื้องวัดอรุณใช่ไหม ใช่ฮะ
หน้านี้มันก็เป็นเทรนด์ฮิตในโลกโซเชียลเหมือนกัน

อันนี้มาพร้อมกับการประกาศเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของอุทยานศรีเทพพอดีเลย
ไอติมโบราณของเมืองโบราณสีเทพนี้นะครับก็ปรากฏว่าหลายคนเข้าไปตามหา
เขามีจุดจำหน่ายนะคุณ
ก็คือนี่ฮะ บริเวณเขาคลังนอกที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์
เพราะอะไรเขาทำขึ้นเพื่อที่จะขายในงาน
แสดงความยินดีและเฉลิมฉลองมรดกโลกสีเทพ
มีขายตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะครับ
หลังจากโพสต์ออกไปชาวเน็ตมากดไลค์กดแชร์
แสดงความคิดเห็นจำนวนมากแล้วก็ถามหาพิกัด
จะไปซื้อไปชิมได้เมื่อไหร่อย่างไร
แล้วก็อีกอย่างร่วมไปรับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของอุทยานศรีเทพ
แล้วก็ภูมิใจกับมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่เราจะได้รับการประกาศ

ก่อนหน้านั้นบ้านเรามีอะไรที่ได้รับการประกาศบ้าง
สุโขทัย อายุทยา บ้านเชียงคุณผู้ชมแหล่งโบราณคดี
บ้านเชียงอุดรธานีได้รับการประกาศนะฮะเมื่อปี สองพันห้า

ประเทศไทยยังไม่เคยมีการประกาศมรดกทางวัฒนธรรมของโลกจากยูเนสโก
ปีแล้วถ้ามาครั้งนี้จะตื่นเต้นและยิ่งใหญ่มากนะครับ
บุ๊คพูดแบบนี้ดิฉันเห็นข้อความคุณผู้ชมมาเต็มเลยนะ
บอกว่าอยากรอลุ้นถ้างั้นเดี๋ยวเติมข้อมูลให้นิดหนึ่ง

คุณสามารถเข้าไปรอดูได้เลยบ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะ

เดี๋ยวรอดูหลังจากจบรายการรอติดตามกันนะคะ